ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบห้า ปีของการเข้ามาดำเนิน
กิจการเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอสเซส
จำกัดมหาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
ก็ได้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในชุมชนรอบเหมืองทองคำอย่างต่อเนื่อง
ที่เคยมีเพื่อนบ้านนับร้อยหลังคาเรือน
ตอนนี้เหลือไม่ถึงห้าหลังคาเรือนนะครับ
สะท้อนภาพชุมชนล่มสลายแถมไม่ได้สร้างงานให้กับชุมชน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ก็เสียใจ แต่เขาก็ออกไปหมด
เขาก็บอกว่าเออเขาต้องย้ายแน่ต้องย้ายย้ายออก

เขาจะสัมประธานเขาจะเอาที่ตรงนี้
คำบอกเล่าของยายบุญเทศวงศ์หญิงชราวัยหกสิบสามปี
สะท้อนปัญหาที่ครอบครัวเผชิญอยู่
หลังชุมชนบ้านเขาหม้อหมู่เก้าตำบลเขาเจ็ดลูก

ตกอยู่ในสภาพไม่ต่างจากชุมชนล่มสลายมานานกว่าสิบปี

ชาวบ้านทยอยขายที่ดินให้กับในทุน
ชุมชนที่เคยมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน
ทุกวันนี้กลับเหลือไม่ถึงห้าครอบครัว
ไม่ต่างจากนางทองอยู่สินดี
ที่หลังบ้านอยู่ติดกับขอบคันเมือง

ระเบิดหินแต่ละวันได้รับผลกระทบ
มลภาวะทางเสียงและฝุ่นละอองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
หมู่บ้านถูกตัดขาดงบประมาณเข้ามาพัฒนา
เพราะขาดสมาชิกในชุมชน

มันมันหลายอย่างคือว่าตอนนี้นะ
อย่างงบประมาณอะไรมาปุ๊บเขาให้ตั้งกลุ่มกัน

อย่างน้อยต้องสิบคนสิบห้าคนเราก็เหลือแค่นี้
มันก็ไม่ผ่านอะไรสักอย่างอยู่อย่างแรงแค้นจริง
จากสภาพแวดล้อมที่เห็นในปัจจุบัน
แทบดูไม่ออกเลยว่าที่นี่เคยเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์
รายล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ สมชื่อตำบลเขาเจ็ดลูก

รัฐบาลให้สัมปทานขุดเหมืองแร่ทองคำกับบริษัทอัครารีซอสเซส
จำกัดมหาชน และเปิดเหมืองทองคำชาตรี ชาวบ้านต่างพากันดีใจ เพราะรู้เพียงว่าจะมีเหมืองทองมาตั้ง ลูกหลานจะมีงานทำใกล้บ้าน ไม่ว่าจะผ่านมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ

เคยเป็นโรงเรียนในชุมชนเขาหม้อมาก่อน
ก่อนที่จะมีการกว้านซื้อที่ของบริษัทเหมือง
จนกลายเป็นชุมชนล่มสลายในปัจจุบัน
ป้ายโรงเรียนและซากอาคารเรียนรกร้าง

เคยมีนักเรียนมากกว่า สามร้อย คนมาก่อน
โรงเรียนบ้านเขาหม้อถูกปล่อยทิ้งร้าง
หลังจำนวนนักเรียนเริ่มลดน้อยลง
ติดกันกับโรงเรียนคือพื้นที่สัมปทานเหมืองทอง
ที่มีการระเบิดสินแร่และทำเหมืองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกวันนี้พื้นที่เกือบทั้งหมดของหมู่บ้านเขาหม้อ
ถูกบริษัทกว้านซื้อเพื่อเตรียมขยายพื้นที่ทำเหมือง
ไม่ต่างจากศาลาการเปลี่ยนภายในวัดเขาหม้อสามัคคีหลังนี้
ที่ต้องยุติการสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เหลือให้เห็นเพียงเสาทั้งสี่สิบสามต้น

เจ้าอาวาสที่ประจำวัดเพียงรูปเดียวเล่าว่า
หลังจากที่น้ำใต้ดินในหมู่บ้าน
ไม่สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้
ชาวบ้านจึงค่อยย้ายออกไปทีละครอบครัว
บางคนขายที่เพราะทนสภาพแวดล้อมไม่ไหว
เพราะว่าไม่มีบ้านคนแล้วเราไม่รู้จะสร้างทำไม เดี๋ยวนี้มันไม่มีชาวบ้านนะใช่ไหม มันก็รู้สึกวังเวงนะ แต่เราก็
การล่มสลายของชุมชนบ้านเขาหม้อ
คือผลกระทบจากการเข้ามาสัมปทานทำเมืองแร่ทองคำ
แม้วันนี้ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน
จากผู้เกี่ยวข้องถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
แต่ผลกระทบจากการปนเปื้อนของสารสายนาย

จนทำให้ชุมชนไม่สามารถใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติได้
รวมถึงปัญหาสุขภาพทั้งผื่นคันและโรคผิวหนัง
การกว้านซื้อที่ดินของกลุ่มนายทุนเพื่อเตรียมขยายพื้นที่ทำเหมืองทอง
สิ่งที่ชาวบ้านสามารถทำได้คือการออกนอกพื้นที่ให้ห่างจากสารพิษมากที่สุด